ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงได้เห็นกันไปแล้วนะคะ
สำหรับตัวอย่างภาพยนตร์ที่จะมาเรียกเสียงฮาส่งท้ายปลายปีแบบนี้

ล่าสุดก็ปล่อยเพลงมาแล้วให้ได้ฮากันอย่างเต็มที่แน่นอน
โอ้โห หาแน่ๆหาแน่ๆ I love you too I love you too คนที่หนึ่งก็น่ารัก อีกคนน่าหลงก็เลยบอก I love you too.
ถ่ายทอดเรื่องราวความรักของผู้หญิงและผู้ชายที่

และแน่นอนว่าเพลงนี้ยังคงทำนองสนุกตามสไตล์ทั้งสี่หนุ่ม
มันก็คือเหมือนคล้ายผู้หญิงคนนึงเนี่ยมันก็
หรือจริงแทนผู้ชายด้วยก็ได้ครับ
ก็คือว่าทุกคนเนี่ยมันก็ไม่ได้

ถ้าเกิดมันเข้ามาจริงเนี่ยมันจะทำยังไงดี
คือเหมือนกับปลอบใจตัวเองแล้วก็หลอกตัวเองไปในตัว

มันยากตรงที่ว่าเราเปลี่ยนหลากหลายเวอร์ชันมากครับ

ทั้งเนื้อหาเพลงอะไรอย่างนี้
มีสถานที่ที่หนังไปถ่ายทำด้วยนะ

อ่าประมาณนี้ลองไปดูดีกว่า